รถบรรทุกคันนี้ค่ะคือปลายทางจะไปส่งเครื่องดื่ม
ที่เชียงใหม่แต่ระหว่างทางมาถึงลำพูน
ทำไมที่ห้องเครื่องควันมันพวยพุ่งขึ้นมาแบบนี้
ควันสีขาวควันสีดำคนในรถจะรอดตายไหมคะ

นี่เห็นเป็นควันขาวดำตรงข้างหน้าใช่ไหม

จะเหลืออะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดสภาพขนาดนี้แล้วอะ
รถบรรทุกคันนี้ของบริษัทแห่งหนึ่งนะเขาบรรทุกเครื่องดื่มหลายยี่ห้อแหละ
จะเอาไปส่งที่ปลายทางเชียงใหม่ไงแต่ตอนที่เขากำลังขับมา
ลงดอยขุนตานมุ่งหน้าจะไปลำพูนเนี่ยนะควันมันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่องค่ะ
แล้วก็ลุกไหม้แบบนี้โอ้ยตำรวจทางหลวงกู้ภัยตำรวจทางหลวงเชียงใหม่ลำปางเนี่ย
รถน้ำหน่อยด่วนเลยนะมาเลยมาเลยในครึ่งชั่วโมงมาด่วน
ใช้เวลาอยู่สามสิบนาทีอะค่ะดับไฟได้แต่ว่าห้องเครื่องข้างหน้าโอ้โห
ข้างหน้านี่คือหมายถึงตรงคนขับตรงผู้โดยสารมันไหม้เสียหายหมดนะคะ
แล้วคุยกับคนขับรถบรรทุกนะ

เล่าให้ฟังบอกว่าผมขับรถลงดอยขุนตาน
อยู่กลิ่นเหม็นไหม้มันมาก่อนเลย
แล้วควันมันก็พุ่งมาจากห้องเครื่อง
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนแล้วมันเป็นเพราะอะไร
ผมรีบจอดเลยแล้วก็รีบประสานไปยังตำรวจทางหลวง

งั้นแปลว่าอะไรถ้าเกิดว่าคนขับรถสามารถให้ข้อมูลแบบนี้ได้
ตัวเขาน่ะออกมาได้ทันตัวเขาน่ะรอดปลอดภัย
เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าไม่มีคนเสียชีวิตนะคะ
แต่ดูสภาพถ้าออกมาช้ากว่านี้อีกนิดเดียว
คุณดูสิป้ายทะเบียนมองไม่เห็นแล้วมันไปหมดเลยค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องตรวจความเสียหาย
แล้วก็หาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ต่อไปด้วยนะคะ ครับ